ใช่ค่ะพาไปดูเรื่องราวของอะไรโบราณโบราณที่มันโบราณกว่าหน้าคุณชนะกันหน่อย

ไปเลยที่จังหวัดเชียงใหม่
คราวนี้จะพาไปดูอะไรที่มันล้ำค่ามีคุณค่
ที่เรียกได้ว่ามันไม่สามารถประเมินค่าได้นะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่เจ็ดค่ะ
คุณผู้ชมเขามีการขุดพบศิลปะอันล้ำค่าของชาวล้านนา

ซึ่งวัดนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อนด้วยนะคะ

ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พากันเดินทางไปที่วัดยางกรวด
เพื่อไปชมฐานวิหารโบราณ
บริเวณที่ตั้งของพระเจ้าทันใจค่ะ
พระประธานของวิหารหลังเก่าภายในวัด
ซึ่งขุดพบโดยเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่
ขณะเข้าไปขุดรื้อฐานวิหาร

โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังขุดอยู่นั้น
ปรากฏว่าพบฐานวิหารที่มีการสลักลวดลายแบบล้านนาโบราณ

มีความสวยงามแปลกตามาก
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นศิลปะล้านนาอันล้ำค่าของทางวัด
ซึ่งเป็นงานศิลปะที่หายาก
และคาดว่าอายุน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีนะคุณผู้ชม

ค่ะเก่าแก่พอกับอายุคุณชนะเลยค่ะ
ผมก็ไม่ได้เก่าแก่ดึกดำบันขนาดนั้น
ตั้งห้าร้อยปีป่านนี้ผมตัวเน่าเป็นซอมบี้แล้ว
มันมีคุณค่าแล้วมันก็ไม่สามารถประเมินค่าได้ด้วย
ทางกรมศิลปากรก็จะบูรณะอนุรักษ์
แล้วก็เข้าเก็บรักษาให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยนะคะ

ด้านพระครูประหลัดสุรเดชสิริสุวรรณโนค่ะ

เล่าประวัติความเป็นมาของวัดยางกวงแห่งนี้ว่า
เคยเป็นวัดร้างมาก่อนค่ะคุณผู้ชม
เดิมเนี่ยนะคะมีชื่อว่าวัดหนังรั้ว
แต่ยังไม่พบหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด
และก็ใครเป็นผู้สร้างด้วยนะคะ
จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พระเทพวรสิทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
ก็เล็งเห็นนะคะว่าวัดยางกวงเนี่ยนะคะ
ยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลงเหลืออยู่อย่างสมบูรณ์แบบเลย
ไม่ว่าจะเป็นพระเจดีพระพุทธรูปนะคะ
จึงมีการดำเนินการฟื้นฟูบูรณะขึ้นใหม่นั่นเองค่ะ
ก็มีชาวบ้านอะไรมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
ชาวบ้านก็มามุงดูแหละไม่เคยเห็นของโบราณแบบนี้
แล้วก็มีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีเลยทีเดียวนะ